เพลง
ไปเริ่มกันที่ความฝันแรกกันค่ะคุณผู้ชม ความฝันนี้เกิดขึ้นกับคุณป้าท่านนี้
คุณป้าแกเล่าว่าป้าได้ฝันว่าจับปลา
หลายคนได้ฟังแล้วอาจจะบอกว่ามันก็เป็นแค่ความฝันธรรมดาธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดา อื้อหือไม่ธรรมดาก็คือ ในฝันนั้นป้า
ยว แล้วมันไปตรงกับอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม ก็ดันไปตรงกับบ้านเลขที่นะสิ ยังไม่หมดค่ะ เพราะอยู่ๆก็มีงูสา
เลื้อยเข้ามาในบ้านในขณะที่เจ้าของบ้านคือคุณหมอกำลังจะขับรถออกไปทำงาน
คุณป้าก็ไม่รีรอรอรีรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ถึงงูจะบุกเข้ามาถึงในบ้านแต่คุณป้ากลับอารมณ์ดีซะอย่างนั้น
เพราะแกคิดว่าปลาในฝันอาจจะเป็นงูสาตัวนี้ก็เป็นได้
คุณผู้ชมรู้จักตาทองงิ้วรายกันไหมคะ ที่เป็นรูปปั้นตาท่าทางใจดีใจดี ที่คอยให้โชคกับผู้ที่มากราบไหว้
แต่ถ้าได้โชคกันไปแล้วไม่กลับมาแก้บนตาทองนิ้วรายอาจจะไปเข้าฝันแบบเธอคนนี้ก็ได้นะ
หญิงสาวชาวอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการคนนี้เล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้ได้มาขอพรกับตาทองขอให้มีโชคมีลาบเพราะอึดอัดใจในเรื่องของหนี้สินที่หมุนเงินไม่ทัน
โดยหากมีโชคได้เงินมาหมุนเวียนแล้วจะนำบายสีเทพมาให้และยกให้ตาทองนิ้วรายเป็นเทพเทวดาในใจ
และไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมคำขอของเธอก็เป็นจริง
หลังจากนั้นเธอก็ได้ฝันว่าตาทองมาทวงสัญญา ซึ่งเธอก็บอกตาทองในฝันไปว่าไม่ลืมและจะนำบายสีเทพมาแก้บนอย่างแน่นอน
พอวันรุ่งขึ้นเธอจึงนำใบสีเทพมาทำการแก้บนพร้อมกับขอโชคต่อไปอีกครั้ง
ปิดท้ายกันที่ต้นตะเคียนคู่ต้นนี้ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นต้นตะเคียนสาวสองพี่น้องที่ขึ้นคู่กันมาให้โชคกับคนในหมู่บ้านค่ะ
หนึ่งในชาวบ้านเล่าถึงความฝันว่าได้ออกจากบ้านมาขายของตอนตีสี่ตีห้าและได้ยินเสียงหญิงสาวสองคนเรียก
ชาวบ้านคนนั้นจึงตอบไปว่า สาธุสาธุมานะแม่นะให้ตามลูกมา อยู่ตรงไหนก็มา
ส่วนหญิงสาวสองคนก็บอกว่าให้มาดูแม่หน่อยแม่อยู่ข้างถนน
ชาวบ้านคนนั้นบอกว่าไม่มีเงินไม่รู้จะทำยังไง
รุ่งขึ้นชาวบ้านคนนั้นก็มาพบกับต้นตะเคียนสดที่ขึ้นคู่กันอยู่ริมทาง
ซึ่งตรงกับความฝันค่ะจึงได้มาสักการะขอพร
และในขณะที่ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนก็แฝงกายชาวบ้านคนนั้น
และเขียนบางสิ่งบางอย่างลงบนถุงพลาสติกให้คนที่มาด้วยกันเห็น
จนถูกลอตเตอรี่ติดกันถึงสองงวดติด และล่าสุดแม่ตะเคียนก็เขียนให้อีกในครั้งที่สาม
ชาวบ้านนำไปเสี่ยงดวงก็ถูกรางวัลจนเป็นที่ฮือฮาบางคนถึงกับปลดหนี้สินไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือเหล่าความฝันที่ชาวบ้านเขาฝันถึงค่ะ
เป็นความฝันที่เกิดขึ้นมาได้ไม่บ่อยนัก
จนทำให้เชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นความฝันที่จะมาบันดาลโชคก็เป็นได้
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยฝันถึงเรื่องราวแปลกแบบนี้บ้างหรือเปล่า
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวความฝันที่บันดาลโชคที่เราเอามาเป็นตัวอย่างให้ดู
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ฝันแล้วจะได้โชคแบบนี้เสมอไป
บางครั้งดิฉันฝันว่าดิฉันหิวเหมือนกันนะ

ก็มีอันนี้คือนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้น
ใครมีความฝันเกี่ยวกับความเชื่ออย่างนี้ก็เล่าสู่กันฟังได้
แต่อย่าลืมนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยจ้า